ช่วงแรกผมขอมาก่อนแล้วกัน จัดเลย

ถ้าวันนี้ความฝันเป็นจริง

สิ่งแรกจะทำจะทำอะไร

ดูข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้
ไปเริ่มดูจากเรื่องของพญาบึ้ง

ชาวบ้านก็จัดเลยดอกไม้ทูบเทียนเนี่ย
ใส่ขันใส่อะไรกันไป

ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งที่เพชรบูรณ์
ไปทำพิธีขอหวยสุดแปลกเขาว่าอย่างนั้น
เป็นตามความเชื่อโบราณของชาวบ้านที่นี่นะคุณผู้ชม

ทำไมต้องไปขอจากพญาบึ้งพิธีเป็นยังไงนะฮะ
คือเขาบอกว่าการขอจากพญาบึ้งเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าการทำครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
เพราะก่อนนั้นเนี่ยเคยทำแล้วเลขมันก็เฉียดไปเฉียดมานั่นนี่นะฮะ
ซึ่งการทำพิธีเส้นไหว้เนี่ยเขาจะเขียนตัวเลข
แล้วเอากระดาษที่เขียนเหมือนทำเป็นสลากของคุณเนี่ย

แล้วก็เฝ้ารอเฝ้าอยู่อย่างนั้น
พญาบึ้งจะส่งตัวเลขกลับออกมา
อืมแล้วครั้งเนี้ยชาวบ้านได้ออกมาสี่ตัวเออ พญาบึ้งส่งกลับออกมา ได้ด้วย
มีแปดมีสี่มีศูนย์และที่มันซ้ำคือซ้ำแปดอีกรอบหนึ่ง
เขาบอกเอ๊ะทำไมพญาบึ้งถึงส่งเลขแปดซ้ำขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทุกคนก็ต่างมีความหวังว่าอ้าวเดี๋ยวจะเอาเลขที่พญาบึ้งส่งกลับขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวสลับไปสลับมาจับคู่นั้นคู่นี้ไปเสี่ยงโชคแล้วก็เดี๋ยววันนี้ลุ้นกันว่า
พญาบึ้งจะจะ แม่นไหมจะให้แม่นไหมทำมาสามครั้งแล้วนะ ได้ เลขอะไร เลขแปด ค่ะเบอร์เล
สามงวดมันเฉียดงวดนี้จะแม่นหรือเปล่าเออว่างั้นเถอะ เอาหวังพึ่งพญาบึ้งกันไปเนาะ
พึ่งพญาบึ้งแล้วมาพึ่งพึ่งหลวงต่อ พึ่งพึ่งหลวง พึ่งหลวงนะคะ ครับ พึ่งหลวง
พึ่งหลวงกลุ่มนี้เขาบอกว่าจุดทำรังปกติก็ต้องเป็นต้นไม้บ้าง
สาลาวัดบ้างบ้านคนบ้างขอบหน้าต่างบ้างเขาไปทำรังที่รถเก็บขยะค่ะ
เนี่ยรถเก็บขยะคันนี้นะคะเขาไปทำรังอยู่จุดนี้
ซึ่งรถเก็บขยะสีเหลืองคันนี้จอดรอซ่อมอยู่หน้าบริษัทปราบขยะรีไซเคิลจำกัดค่ะ
อยู่ที่ลาดหลุมแก้วครับรถคันนี้จอดรอซ่อมนะคะ
แล้วไปจอดใกล้กับพระภัยรีพินาศทองเหลืององค์ใหญ่ตั้งอยู่ในบริษัท
ซึ่งพระภัยรีพินาศปกติคนทั่วไปจะเข้ามากราบไหว้มาสักการะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลบางคนก็ได้โชคได้ลาบอยู่เสมอครับ
นางดารุณีภาระรักษ์ค่ะเป็นพนักงานคัดแยกขยะ
บอกว่าปกติไม่เคยเห็นพึ่งมาทำรังบนรถแบบนี้นะเคยเห็นแต่ทำรังที่ต้นไม้บ้าง
คนบ้างในวัดบ้าง ตัวเองก็หวังว่าจะโชคดีว่าเอ๊ะทำรังที่รถแบบนี้จะให้โชคให้ลาภอะไรหรือเปล่า มาเลยค่ะขัดขัดถูถูคลำคลำที่ท้ายรถ อืม ครับ

แต่ทำยังไงก็ไม่เจอก็เลยคิดว่า
เอ๊ะเลขที่ของเลขที่บ้าน

เมื่อสักครู่เห็นข้างรถก็มีพ่นสีดำเอาไว้

เลขนี้มา อะ นี่ไงนี่ไง เห็นไหม

ส่วนคุณพนักงานที่เขาไปตามหาเลขว่ายังไงเอาไปฟังหน่อยค่ะ
เมื่อเช้าเดินไปเพื่อจะทำความสะอาดรอบบริเวณหน้าบริษัท
พอดีเห็นพึ่งอะค่ะเขาบินอยู่รอบตรงข้างรถนะคะ
ก็ไปส่องดูเห็นมีรังพึ่งรังใหญ่เลย
ซึ่ง ปกติก็ไม่เคยเจอนะคะ
ถามว่ารู้สึกไงก็ขอโชคขอลาบอะค่ะ
ก็กล่าวว่าจะเล่นเลขบริษัทนี้เลยค่ะแล้วก็ทะเบียนของรถนะคะ
ทำไมบึ้งกับพึ่งเลขเหมือนเหมือนกันเนอะ
อืมต่อเลยไหม ต่อต่อเลยฮะ
ที่นี่นะคุณผู้ชมแนะนำเลยนะคะ
เพราะชาวบ้านบอกว่ายี่สิบสี่งวดติดแล้วจ้า
ถูกรางวัลยี่สิบสี่งวดติดแล้วแล้วตอนที่คุณทัศนัยถามว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลใหญ่เนี่ย
จะเอาเงินไปทำอะไรต้องซื้อก่อนเลยนะซื้อชุดโจงกระเบนกับเครื่องสำอางรอไว้เลย
เอามาแก้บน ใช่ที่นี่ที่ไหนคะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ไปถวายท่าน
ชาวบ้านเดินทางไปต่อเนื่องเลยนะคะหน้าวัดสะเศรษฐีหมู่เจ็ดตำบลน้ำทรง
อำเภอพยุหะคีรีค่ะต้นตะเคียนต้นนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมห้าร้อยห้าสิบปีแล้วนะคะที่ ชาวบ้านบอกว่าเป็นอายุของท่านนะ
ยาวสิบหกเมตรกว้างสี่เมตรครึ่งสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร
ถูกนำขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาและอย่างที่บอกไป
พอมีคนถูกรางวัลติดติดกันยี่สิบสี่งวดทีนี้ทำไงอะ
ก็ต้องซื้อของมาแก้บนถูกไหมอันนี้ถูไถแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชม ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะจ้องหน้าจอให้ดีตาอย่ากระพริบค่ะ ครับ
ส่วนคนที่ไปถูไปไถเขาได้เลขอะไรมาเดี๋ยวบอกนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีคนเล่าให้ฟังว่าเขาเคยฝันนะ
ว่าเจ้าแม่เศรษฐีนาคทองเนี่ยต้นตะเคียนต้นนี้
เคยมาเข้าฝันฝันว่าชอบชุดโจงกระเบนมากกว่าชุดสบาย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะซื้อของไปแก้บนก็จงซื้อชุดโจงกระเบน
แล้วก็เครื่องสำอางไปแก้บนซะส่วนตัวเลขเห็นว่าว่า
ถูไปไถแล้วชาวบ้านได้เลขไม่ต่างกัน

นี่ไงขูดไปขูดเลขคล้ายกันอย่างนี้เหรอ?

ไม่ต่างจากที่พิศนุโลกนะครับชาวบ้านเขาพากันไปขอเลขเด็ดจาก
แม่ตะเคียนทองที่วัดครองเป็ดใต้ตะบนวังพิกุลอำเภอวังทอง
คือต้องบอกว่าตะเคียนต้นนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม

แล้วก็ไปตั้งที่วัดนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ดแล้ว
ความยาว ยี่สิบห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตร รอบต้นเนี่ยวัดได้สัก สาม เมตรครึ่งนะฮะ

นำขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มีคนไปกราบไหว้มันก็เหมือนทุกที่แหละครับพอมี
คนก็ถูกก็รวยกันเป็นประจำนะฮะ
แม่ตะเคียนต้นนี้นะ คนที่ไปกราบไหว้เนี่ยนะไปขอเลขเสียงโชค
ก็มากราบไหว้ขอโชคขอราบกันบ้างนะคุณป้าเองเนี่ยก็มาครับ
มาขอโชคขอลาบครั้งนี้ถูไปถูมามันเด่นชัดขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงคุณป้าหน่อยนะ วันนี้ก็มาขอพรแม่
ตะเคียนที่วัดคลองเป็ดใต้ ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก
มาขอเลขได้
หนึ่งเจ็ดเจ็ดมีโชคถูกแล้วก็จะเอาชุดมาถวาย
มาช่วยกันสร้างโบสถ์ วัด คลองเป็ดใต้
เอาใจช่วยคุณป้าเทียมมากอยากจะพูดสักที เลขอะไร
เลขที่ได้ เออหนึ่งเจ็ดเจ็ดป้าว่างั้นอืมก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชมนะฮะ
ด้านพระอธิการจักริดเจ้าอาวาสบอกว่าเรื่องของตัวเลขเนี่ยมันเป็นความเชื่อแต่ละคน
เอ้ยทางวัดก็ไม่ได้ห้ามนะเป็นสิทธิส่วนบุคคลโยมจะเชื่อก็เรื่องของโยมไป
ใครจะมีโชคก็ขึ้นอยู่กับโชคของโยมแล้วกันแล้วแต่บุญวาสนา
พระท่านก็จะให้ข้อคิดไว้มันแต่ละคนมันก็บุญ วาสนามันไม่เท่ากัน เลข แปดเนี่ย อืม
ใครจะเรียนแบบป้าเทียมก็ตามที่ป้าเทียมบอกเลย ค่ะ
แต่ป้าเทียมก็บอกว่าถ้าสมมติว่าใครถูกรางวัลจากต้นตะเคียนต้นนี้ก็เอากลับไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาให้วัด
ทำบงทำบุญต่อไป นะครับ ค่ะ เอาวัดนี้ไม่ไปไม่ได้เลยไม่ไปแล้วแปลกมากเลยเนี่ย
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะโค้ง สุดท้ายอืม
โค้งสุดท้ายโค้งมากเท่าไหร่คนยิ่งเยอะมากเท่านั้น
เพราะจุดนี้นะคะที่วัดที่เดียวเนี่ยมีหลายจุดมากเลยที่ให้ไปกราบไหว้ขอพรนะคะ
กุมารน้องก้าวเลิฟตารายนิ้วทองล้วงหายทองคำอะไรก็ว่าไป
อีกจุดหนึ่งคือต้นตะเคียนขนาดสองคนโอบอายุประมาณสองร้อยปีนะคะ
ที่เจ้าของบ่อทรายในอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเอามาถวายให้วัดตั้งแต่ปีห้าแปดอะ
จากศรัทธาแม่ตะเคียนเปิดเผยว่าได้โรยแป้งหาเลขเด็ด
แต่มองไม่เห็นนะว่าเป็นเลขอะไร
จังหวะนั้นมีคุณยายท่านหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบปีนะ
เดินมาบอกถ้าไม่เห็นเลขให้ไปเขย่าเซียมซีต่อ
เธอก็เลยเอาก็ไปเขย่าเซียมซีปรากฏว่าไม้หล่นมาสามอันค่ะ
เป็นเลขดังนี้ ศูนย์สี่แปด ซึ่งเธอบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงดวง
วันนี้ต่อไปค่ะอ่านมาหลายข่าวตัวเลขมันก็ใกล้ๆกันเหมือนกัน

คุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่องเดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยตลอดทั้งรายการแต่ว่า